เห็นพาดหัวแบบนั้นเมื่อกี้เมื่อกี้สักครู่

คือผมแค่มองว่า

ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุด
แต่อะถ้าย้อนเวลากลับไปจริง
ในช่วง ออกเทนช่วงเผาผลาญแบบ

พลังงานสูงคือช่วงนั้นไม่แคร์ช่วงนั้น รู้สึกแบบไร้สาระ อาอา
แต่งงานกันไปทำไม แม่งเดี๋ยวก็เลิกกัน อืมอืมอืม
แต่อันนั้นมันมาจากตรงที่ว่าทุกคนรอบตัวผมอาจจะมีมีครอบครัวที่แตก
เพื่อนผม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ทุกคนพ่อแม่เลิกกันหมด รวมถึงพ่อแม่ผมด้วย
มันก็เลยอยู่ในจิตใต้สำนึกของผมมั้งที่แบบ
มัน แต่งงานไปทำไม เดี๋ยวก็ divorce แล้วก็เดี๋ยวก็ต้องมาแบบ ทำร้ายจิตใจกันอีก
แล้วก็มาทำให้ครอบครัวแตกอีกอะไรเงี้ยคือ
คลายปมนั้นไปเราก็เห็นว่าอ้าวแล้วทำไมไม่คิดว่ามันเป็นตัวแทนของความสุขของเราสองคน ถ้ามองอย่างนั้น อ่า
แล้วก็การที่เราฉลองความรักของเราเนี่ยมันก็ทำให้ครอบครัวมีความสุขด้วย
แต่มันไม่ใช่แค่ผมอะ มันมันมีอีกคนด้วยที่ อ่า ใช่ใช่

ใช่ ที่ผมตัดสินแ ทนเขาไม่ได้ยิ่งเขาเป็นผู้หญิงผมจะไป ตัดสิน ว่าอา ครับ
เขาควรจะทำอะไรกับร่างกายเขา ใช่ไหม อืมอืม
แต่ว่าก็ไม่ได้
เป็นโฟกัสของทั้งคู่ตอนนี้ สามปีห้าปีก็ไม่ได้คิดว่าจะแต่งงานกันหรือไกลกว่านั้นไม่ไม่ แต่งไม่ไม่แต่งงานอะคือคือคุยกันแล้ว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

คือเขาเขาคือที่สุดอะ อืมอืมอืม ไม่
กับทุกอย่างครอบครัวเพื่อน
โปรดติดตามตอนต่อไป